แม้ความรักของเรนูละครจะไปไม่สวยเลยนะ
แต่ชีวิตจริงเบลล่าหวานเวอร์สุดค่ะ
ช่วงสงการที่ผ่านมาหวานใจคุณเวียนะคะ
ก็ขอเข้าบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
วันเกิดพี่เวียเองก็ขอทำเซอร์ไพรส์น่ารักนะคะ
แถมก่อนหน้านี้ค่ะพี่เวียยังพาสาวเบลล่านะไปเปิดหูเปิดตาตามวิถีหนุ่ม adventure ด้วยค่ะ
ด้วยการเข้าป่าลองนอนเต็นท์รับไอแดดธรรมชาติโอ้โหนะคะ
นาทีนี้สาวเล็กสาวน้อยค่ะยกมือบอกอิจฉาเบลล่ากันทั่วประเทศเลยล่ะจ๊ะ

ไม่เซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้นเลยคือเซอร์ไพรส์แตกตั้งแต่ตั้งแต่คิดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่เขาบอกว่ามีก็ดีใจแล้ว
เหมือนพี่เขาก็มีทุกอย่างแล้วบางทีโมเมนต์เราไม่ได้จำที่สิ่งของหรืออะไรอย่างนี้
คือการที่ได้เห็น ได้เห็นอะไรอย่างเช่นแบบลูกโป่งอย่างนี้เบลรู้สึกว่าคือดูแล้วสดชื่นแล้วก็จำว่า
ปีนี้ได้ลูกโป่งที่รถบ้านอะไรอย่างนี้คือพี่เขาเหินรถบ้านอยู่ตอนนี้ไม่ใช่อะไร
ค่ะนั้นเป็นโดนไปแบบงง ตอนแรกคือเบลนึกว่าโดนชวนไปซื้อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ความจริงก็คือไปกางเต็นท์ค่ะก็ร้อนแต่ก็ ถ้าเราทำงานเนี่ยจะลำบากเท่าไหร่
คือเราไม่เกี่ยงอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่พออันนี้โอ้นี่คือการพักผ่อนจริงเหรอพี่
เบลก็ไม่ได้ขนาดนั้นเบลก็รู้สึกว่าโอเคเพียงแต่ว่ามันก็ร้อนกว่าที่เราคิดเนาะ ถ้า ไปหน้าหนาวก็อาจจะโอเค
ไปหน้าหนาวคงจะดีมากค่ะ หวานเวอร์แบบนี้คนโสดตายเรียบนะจ๊ะ